เอาล่ะมาดูข่าวของมาวิน

ครอบครัวพาไป

ทำพิธีแล้วล่ะแต่ว่าก่อนหน้านั้น
ในระหว่างที่เขาไปทำพิธีกันเนี่ย

ในความสูญเสียก็มีความดีใจ
ดีใจที่ภารกิจนี้สำเร็จ
เขากำลังถ่ายรูปหมู่กัน

หรือคนนั่งกอดเข่าอยู่ครับ

คือมันเป็นภารกิจที่เครียดสูญเสีย

แต่จนพาร่างของมาวินขึ้นมาได้เนี่ย

ที่ช่วยเหลือกัน แล้วเขาก็เฮกันนะนะ

พอเอารูปมาดูมองไปไกล

แต่บางคนเขามองคล้ายกับว่า
เป็นเงาของมาวินนั่งกอดเข่าอยู่

ก็จะมีคนเข้าไปตอบว่าเก้าอี้แต่ว่ามันเหมือนกับมีหัว
อ่ามันมี หัวขึ้นมามันไม่ใช่เป็นพนักเรียบ

นี่แหละครับเป็นภาพที่เกิดขึ้น
คุณผู้ชมก็ใช้วิจารณญาณเอาแล้วกัน

เปิดเผยผลชนสูตรมาวินในเบื้องต้น
พบว่าจมน้ำครับ

นางสาวเกษลาเฟื่องฟูหรือแม่เก๋
แม่ของมาวินนะครับแล้วก็ญาติญาติ

แต่ขณะเดียวกันก็ดีใจที่สามารถ
หาร่างมาวินจนเจอ
ซึ่งตอนแรกเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมทราบข่าวนี่ครับตอนที่มารับมารับร่างนะฮะ

กระทั่งวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนทีมค้นหาสแกนเจอร่างที่จมอยู่ใต้น้ำ

และสุดท้ายก็นำร่างของน้องขึ้นมาจากน้ำได้สำเร็จจริงครับ

ญาตินำร่างของมาวินไปประกอบพิธีที่
วัดสารแดงสาราสิบสองเขตบางแคกรุงเทพมหานครนะครับ
ซึ่งทันทีที่ร่างของมาวินถึงวัดนะครับ
นายวิวัฒน์เนธเดชาอายุสามสิบเก้าปี
พ่อของมาวินร้องไห้
ร้องไห้โฮออกมาเลยครับด้วยความอัดอั้นด้วยความเสียใจ
แล้วก็เดินไปจุดทูปที่โรงศพเพื่อเรียกลูกนะครับกลับบ้าน
คุณผู้ชมสำหรับบรรยากาศในงานศพนะครับมีการจัดงานในโทนสีเขียวขาว
เพราะว่าเป็นสีที่มาวินชอบครับมาวินชอบเขียวขาว
แล้วก็นำรถจักรยายนคู่ใจของมาวินที่ลงสนามแข่ง
หมวกกันน็อกถ้วยรางวัลที่ได้จากการแข่งขันของมาวินนะครับ
ได้โอ้โหถ้วยรางวัลเยอะแยะมากมายเลยนะครับมาตั้งเอาไว้ในงานศพด้วย
คุณพ่อเล่าบอกว่ามาวินฝันอยากจะเป็นนักแข่งรถจักรยานยนต์มืออาชีพ
ซึ่งที่ผ่านมาพ่อก็สนับสนุนมาตลอด
อยากจะให้มาวินเนี่ยทำได้สำเร็จนะฮะ
มาวินเป็นความภูมิใจของพ่อและครอบครัวครับ
ขณะเดียวกันไปดูฝั่งผู้ใหญ่เบียร์บ้างคุณผู้ชม

จำได้ไหมที่พี่เขาถูกรางวัลที่หนึ่ง

ล่าสุดพี่เขาโพสต์เลขฝาโลง
ที่บรรจุศพของมาวิน
แล้วขอให้นะได้โชคอีกสักครั้ง
หากถูกรางวัลอีกจะพาทีมงานไปเที่ยวยกทีมเลย
แล้วฝากบอกถึงคนที่เอาเลขไปเสี่ยงโชคด้วยว่า

คุณผู้ชมครับโรงศพที่บรรจุร่างของมาวินโลงนี้
ผู้ใหญ่เบียร์นี่แหละก็เป็นคนออกเงินส่วนตัวหมื่นห้า
ซื้อโรงศพนะให้มาวินเลย
โดยพิธีศพของมาวินนะครับจะสวดอภิษฐรรมเป็นเวลาห้าวัน
แล้วก็กำหนดชาปนกิจในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนครับ